ส่วนอันนี้บ้างไปดูขาใหญ่ ลิงกังตัวใหญ่ อืม เออ
ชาวบ้านบอกโอ้โหไม่ไหวแล้วสร้างความเดือดร้อนมาก
เพราะว่ายึดพื้นที่ในตลาดอ่างทองเนี่ยแล้วก็เดินป่วนไปป่วนมา
ที่สำคัญศัตรูคู่อริมันเลยคือแมว
ตามตลาดเนี่ยโดนมันขู่หมดเลย โอ้ยคืออาจจะไม่ชอบแมว
นี่ค่ะตัวป่วนนะคะเป็นลิงกังตัวใหญ่ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ตลาดสดเทศบาลสองตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
เป็นลิงกังเพศผู้นะคะอายุประมาณ สองถึงสาม ปี
ปรากฏว่าลิงกังตัวนี้มันกลายมาเป็นอะไรอะขาใหญ่ประจำที่อะ
เพราะว่ายึดพื้นที่ในตลาดอ่างทองเป็นที่อยู่แล้วทุกเช้ามันทำอะไร
มันก็จะออกมาหากินผักผลไม้เดินเล่นไปทั่วค่ะ
อ๋อเพราะในตลาดมีของกินเยอะ ใช่แม่ค้าในตลาดบอกว่าเจ้าลิงกังตัวนี้
มันชอบมาขู่แมวเป็นประจำอ๋อบางคนก็ชอบนะ
บอกว่าได้เห็นลิงมันมาเดินเล่นก็น่ารักดีแต่ว่าหลายหลายคนบอกไม่ไหว
กลัวมันทำร้ายค่ะเมื่อสัปดาห์ก่อนยังเห็นว่ามันไปกัดทำร้ายแมวในตลาด
จนบาดเจ็บมาแล้วด้วย ทีนี้ชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่าสงสัยเจ้าลิงตัวนี้ อ้าว
มันคงหนีออกมาจากฝูงและอาจจะติดรถแม่ค้ามาจากวัดไก่อายุทยา
หรือว่าหนีฝูงของตัวเองออกมาจากลพบุรีมากับรถแม่ค้าผัก
แล้วมายึดพื้นที่เป็นที่อยู่เลยตรงนี้เพราะว่ามันมีอาหารไง
ก็เลยไม่ยอมกลับพื้นที่เดิมกลายเป็นขาใหญ่อยู่ตัวเดียวเนี่ยค่ะ
ยึดพื้นที่ตรงนี้เอาไว้เลยนะคะ